มาอีกแล้วนะคะกรณีที่อาจจะเกิดจากปัญหาในการคัดกรองผู้ป่วย
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในการรักษามากกว่านี้นะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณแม่คนหนึ่งนะคะ
ซึ่งไปคลอดลูกคลอดลูกที่โรงพยาบาลในจังหวัดสกลนครนะคะ
แต่ทีนี้พอคลอดออกมาแล้วลูกเสียชีวิต
เธอก็เลยเกิดความสงสัยว่าในช่วงที่เธอปวดท้องไปคลอดลูกเนี่ย
เธอบอกเธอยืนยันเลยนะเธอคลอดเองไม่ได้
คือมันปวดท้องมากแต่คุณหมอให้นอนรอสิบสองชั่วโมง
ไม่ส่งต่อเธอบอกเธอมีความต้องการที่จะผ่าตัดเบ่งเองไม่ได้เนี่ยนะคะ
ขออภัยนะคะเรื่องราวนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียโดยสามีของเธอ
โพสต์แบบนี้นะคะบอกอยากให้เป็นอุทาหรณ์
บอกว่าพาพันรยาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ที่เพิ่งคลอดได้เพียงยี่สิบวัน
เพราะแฟนสาวปวดท้องในช่วงวันที่เกิดเหตุนะคะ
ปวดท้องช่วงตีหนึ่งของวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ลูกได้คลอดตอนบ่ายโมงกับอีกห้าสิบเจ็ดนาทีของวันถัดมา
เกือบสิบสามชั่วโมงนอนปวดท้องแบบนั้น
ก็คือนอนปวดท้องตีหนึ่งของ๑๙
คลอดตอนบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบเก้านั่นแหละ
นับเวลาก็ สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆ

ช่วงที่ไปนอนรอคุณหมอเนี่ย
ภรรยาใส่เครื่องช่วยหายใจ
และสามีจากการสังเกตบอกไม่น่าจะมีแรงคลอดเองได้

แต่ทีนี้พยาบาลที่โรงพยาบาลนี้กลับไม่ส่งตัว
ไปที่โรงพยาบาลซึ่งมีความพร้อมกว่า
ก็คือโรงพยาบาลศูนย์เพื่อที่จะผ่าคลอดต่อไป
และนอกจากนี้ที่บอกช้ำใจคือมีคำพูดที่ ไม่น่าจะพูดกับผู้ป่วย
พูดบอกว่าหมาแมวมันยังคลอดเองได้เลย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพูดคุยกับน้องเมย์
ก็คือทางฝั่งของภรรยาที่สูญเสียลูกไป
และครอบครัวที่อำเภอวันนอนนิวาสที่จังหวัดสกลนคร
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเธอปวดท้องมาก
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแต่พอไปถึงพยาบาลก็ให้นอนรอที่ห้อง

จนถึงช่วงเวลาที่มาวัดดูและปากมดลูกมันเปิด
พยาบาลก็พยายามที่จะพูดให้เธอเบ่งลูกก็คือการคลอดเอง
แต่ตอนนั้นเธอยืนยันกับพยาบาลกลับไปว่า
ไม่มีแรงคุณพยาบาลดิฉันไม่มีแรงพอที่จะเบ่ง
อกจากนี้ตัวเธอกำลังต่อท่อช่วยหายใจอยู่
แต่พยาบาลบอกเบ่งให้ได้สิต้องเบ่งให้ได้นะ
ซึ่งเธอพยายามก็อ้อนวอน
คุณพยาบาลส่งตัวไปผ่าคลอดเถอะไปที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครได้ไหม
น่าจะมีความพร้อมกว่าน่าจะผ่าได้มากกว่า
แต่หมอและพยาบาลไม่ยินยอมและพูดกลับเธอ
พูดกลับมาบอกเธอว่าขนาดหมาแมวมันยังออกลูกเองได้เลย
ทำไมเรื่องแค่นี้ทำเองไม่ได้
อันนี้แหละที่เธอบอกว่าเจ็บใจครอบครัวก็เจ็บใจนะคะ
ภายหลังจากที่ลูกคลอดออกมาแล้วนะคะ
เธอก็สังเกตเห็นว่าเธอมีอาการตัวเขียวทั้งตัวและไม่หายใจค่ะ
คือหนูทั้งไหว้ถ้าหนูกราบได้หนูกราบค่ะ หนูไหว้หนูว่าคุณพยาบาลคะส่งหนูไปผ่าเถอะหนูไม่ไหวแล้วจริง ๆ อย่างเงี้ย
ทำไมจะไม่ไหวคนอื่นเขายังไหวเลย

เบ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีพยาบาลไม่รู้เป็นหมอหรือเปล่าหรือพยาบาลนะ
เขาเป็นผู้หญิงใส่แว่น เขาก็พูดว่า
อ้าวทำไมเรื่องทำไมหมาแมวมันยังคลอดเองได้
แล้วทำไมเรื่องแค่นี้เธอจะคลอดเองไม่ได้
หนูก็คิดในใจค่ะหนูไม่ใช่หมาใช่แมวนะ
แต่หนูก็ไม่กล้าพูดออกมาใช่ไหมล่ะ
เราก็เหมือนลูกไก่ในกำมือเขาแหละ

ที่นั่งหันหน้ามาทางจอเมื่อสักครู่นะคุณภูริพัฒน์บุญนินบอกว่า
อกจากจะใช้ประโยคบอกว่าหมาแมวมันยังคลอดลูกเองได้นะ
คุณภูริพัฒนบุญนินไปถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงกัน
ที่เคยไปใช้บริการโรงพยาบาลวานอนนิวาสแห่งนี้นะ
พูดซะเหมือนกับว่าจะเป็นเสียงเดียวกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
บอกว่าพฤติการพฤติกรรมของพยาบาลแห่งนี้ทานโทษนะคะ
อันนี้มันเป็นข้อมูลจากที่แหล่งข่าวบอกมานะ
เขาพูดมาบอกว่าคือคล้ายกันเลยค่ะ
พูดจากับคนไข้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ย
โทษนะเป็นหมาเป็นแมวจริงค่ะ

ไม่ใช่ลักษณะของผู้ที่จะให้บริการที่ดีนะ
คือหลังจากที่คลอดลูกออกมาแล้วนะคะ
หลังจากที่ปวดท้องแล้วก็ต้องคลอดเองเนี่ยนะคะ

ตัวแม่เองก็สังเกตเห็นลูกว่าตัวเขียว
หายใจก็ไม่ค่อยหายใจนะคะ
รวมทั้งไม่มีเสียงร้องเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป

น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วนะคะ

อกมาได้ แต่ไม่ได้ยินเสียงน้องร้องอะไรเลยพอออกมาเขาตัวเขียวหมดแล้วค่ะ แล้วเขาเอาไปปั๊มหัวใจ แล้วเขาพอเขาทำอะไรกับหนูเสร็จเขาก็
หนูออกมาจากห้องคลอด แล้วเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรกับเรานะ เขาก็บอกว่าเธอยังโชคดีนะที่ได้เห็นหน้าลูกถ้าโชคดีแบบนี้หนูไม่ต้องการหรอกพี่หนูก็อยากได้ชีวิตลูกหนูคืนมามากกว่า
คือพอคลอดออกมาแล้วเนี่ย
คือทุกอย่างมันก็ผ่านไป
แต่มันผ่านไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พยาบาลก็ยังมาบอกนะโชคดีนะยังคลอดได้
บอกนี่ไม่ใช่โชคดีของเธอ
เพราะว่าเธอต้องสูญเสียหนึ่งชีวิตไปเนี่ยนะคะ
จากนี้เธอเล่าเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากคลอดแล้ว
โรงพยาบาลถึงตัดสินใจส่งเธอและลูกไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
โดยไม่มีหมอและพยาบาลคนไหนมาพูดกับเธออีกเลย
เพื่อบอกอาการความผิดปกติของลูก
และก็ทำแบบรีบทำแบบส่งไป
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธออ้อนวอนแต่ถูกเพิกเฉย
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธออยากโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์

พร้อมกับอยากให้หมอแล้วก็พยาบาลรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาหน้าจอเยอะเลยนะคะ
พยาบาลแบบนี้อย่าเอาไว้นะครับ
คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะนะ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐที่มันมีข่าวออกมาแบบนี้บ่อยนี่นะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือโดยการสอบถามทีมแพทย์

ซึ่งทีมแพทย์ชี้แจงบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แต่ขณะคลอดเด็กมีสายสดือพันรอบคอ
ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วหนึ่งรอบ
ตัวเขียวช้ำไปทั้งตัว
พร้อมกับบอกว่าน้องขาดอากาศหายใจไปนานห้านาที
ซึ่งหมอก็ได้ใช้ยากระตุ้นหัวใจ

ก่อนที่จะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
ภายหลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับแม่ของเด็กแล้วก็ครอบครัวแล้วนะคะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลจะพิจารณาชดเชยเงินเยียวยาให้กับครอบครัวอีกครั้ง
ต่อให้ชดเชยกี่บาทก็ไม่คุ้มค่ากับที่ต้องเสียลูกของตัวเองไปนะคะ
แล้วถามว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นโรงพยาบาลมาอ้างว่ารก

จังหวะที่คุณแม่เขาบอกว่าเขาปวดท้องมันต้องแยกเป็นสองกรณีนะ
ตัวคุณแม่คุณต้องดูแล
เด็กในคันคุณก็ต้องดูแลถามว่าเด็กในคันคุณจะดูแลยังไง
กระบวนการก็คือเนี่ยที่ฉันสอบถามนะ
คุณหมอสูตินารีบอกว่าต้องมีการติดเครื่องตรวจสุขภาพทารกในคัน
คือตรวจสุขภาพของน้องจะมีแผ่นมาติดอยู่นึกออกไหมคะ
แล้วเครื่องตัวนี้จะบอกเลยว่าอัตราการเต้นในหัวใจของน้องเนี่ยปกติดีหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าสายสดือมันพันคอเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจมันจะตก
พอตกเสร็จปุ๊บคุณหมอต้องรีบผ่าคลอดน้องออกมาค่ะ

เพราะฉะนั้นฝากแพทยศภาดูเคสนี้ด้วย
แต่ว่าอันนี้คุณแม่ก็ยืนยันว่าให้นอนอยู่เฉย
ตัวของคุณแม่เองแค่ต่อเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นเอง